วัดอรัญวาศีไม่มีอาคารกับปิยกุฏิหรือเรือนเก็บอาหารและโรงครัว
พระภิกษุอรัญญวาศีหรือพระป่าเมื่อบิณฑบาตแล้วจะฉันเพียงมื้อเดียวและจะไม่ฉันอาหารอีกในวันนั้น
พระภิกษุอรัญญวาสีมักจะจำวัดอยู่ห่างไกลจากชุมชนหรืออาศัยอยู่ในป่า
ต้องเดินไปรับบินทบาทตอนเช้าตรู่ในที่ชุมชนแล้วจึงนำกลับมาฉันอย่างที่พัก
เพื่อให้ได้อาหารเพียงพอจึงต้องใช้บาทที่มีขนาดความจุมากกว่าบาทของพระภิกษุฝ่ายคามวาสี
และเพื่อที่จะตัดภาระไม่ให้กังวลในเรื่องอาหารจะได้มุ่งในทางปฏิบัติแต่เพียงอย่างเดียว
กฎระเบียบวัดป่าจึงกำหนดให้พระภิกษุฉันอาหารมื้อเดียวในบาตรเป็นวัดปฏิบัติ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย